เพราะมันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอีกแล้วที่จังหวัดขอนแก่นนะครับท่านผู้ชมครับ
คือชาวบ้านกับวัดเนี่ยเขาร่วมกันจัดงานบุญประจำปี
แล้วก็หาหมอลำคณะดังมาเปิดการแสดงแล้วก็ตามสูตรเลย
วัยรุ่นมากันเยอะ สุดท้ายก็ไล่ตีกันอีกแล้วนะฮะ ค่ะ อืม ศิลปินลงมาศิลปินลงมาจุมซุ่มไปยืนเบิ้งอหย่างมันเตตยาน
นี่ฮะ หลังจากที่บรรดาคณะศิลปินของวงหมอลำไปดูว่าเออเขา

เป็นยังไงบ้างอะไรยังไงปรากฏมีเสียงปืนดังขึ้นครับ
ลั่นขึ้นมาตั้งกี่นัดน่ะห้านัดใช่ไหมคะ
ใช่ต้องรีบเรียกกลับเข้ามาเลยนะฮะ
นี่ฮะคลิปนี้นะครับทางคณะหมอลำใจเกินร้อย
ของบอยสุริชัยเนี่ยถ่ายคลิปเอาไว้
นี่เอามาโพสต์เอาไว้นะบอกว่ายิงกันปานซ้อมรบนะครับ
หลังจากทางคณะหมอลำไปเปิดการแสดงและกลุ่มวัยรุ่นไล่ตีกันไล่ยิงกัน

ชาวบ้านแล้วก็นักแสดงนี่แบบต้องวิ่งหนีตายกันฮะกลัวจะถูกลุกหลงนะครับ
หลังจากนั้นตำรวจกับทางอาสาที่ดูแลความปลอดภัยเรียบร้อยเนี่ย
ก็มาไล่จับกลุ่มกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุนะฮะ

เป็นสหัสเงียบนิ่งเกินบาง งามมีตาม พี่น้องเอ๋ย อ่า
กว่าจะแสดงต่อกันได้นะครับท่านผู้ชมครับ เราลงพื้นที่ไปตรวจสอบเนี่ยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเช้ามืด ของวันที่ สิบสอง ธันวาคมนะครับในงานฉลองหลวงพ่อท่าวัดที่วัดเทวราชอำเภอแวงน้อยจังหวัดขอนแก่น
ชาวบ้านที่อยู่ในงานบอกว่าในงานเนี่ยมีการจ้างหมอลำคณะใจเกินร้อยมาให้ชาวบ้านได้สนุกสนานกัน
เปิดแสดงตั้งแต่สามทุ่มสามทุ่มของคืนวันที่สิบเอ็ดธันวาคมนะ
ก็แสดงข้ามคืนไปถึงตีสามสิบสองธันวาคม แล้วตอนที่หมอลำกำลังแสดงกันอยู่นะครับกลุ่มวัยรุ่นที่มาจากหลายหมู่บ้านเนี่ยก็ลุกขึ้นมาเต้นกัน
จากนั้นก็เริ่มเขม่นกันละทะเลาะกันวิวาดกันเอาเก้าอี้เอาโต๊ะเนี่ยเคลื่องโยนใส่กัน แล้วก็มีเสียงปืนดังขึ้นหลายนัด
จนไม่รู้ว่าใครเป็นใครนะฮะไม่รู้ว่าใครยิงด้วย มีการไล่ตีไล่แทงกันเด็กนี่คนนี้ถูก ไล่แทงไล่ฟันเข้าไปนี่ฮะ มีดนี่ฮะโอ้โหคนที่เจ็บนะครับ
ชาวบ้านบอกว่าพอเสียงปืนสงบลงเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็มาไล่ติดตามจับกลุ่มตัวกลุ่มวัยรุ่นนะครับซึ่งก็สามารถจับไว้ได้หลายคนนะ
มันอยู่ใกล้ๆกันมันหลายกลุ่มมันอยู่รวมกันมันเป็นพื้นที่มันพื้นที่มันจะจำกัดอะค่ะพื้นที่มันแออัด มันก็จะยกโต๊ะยกอะไรฟาดกันอะไรพวกนี้ค่ะ เริ่มตีกันเริ่มมีเสียงปืนปืนน่าจะเป็นปืนปืนแก๊ปของตำรวจอะค่ะที่ยิงขู่ให้วัยรุ่นหยุดแต่เขาก็ไม่หยุดนะเนาะ เพราะว่าช่วง
หวะนั้นวัยรุ่นมันอะไร อารมณ์มันถึงแล้วค่ะ แต่ปืนในตามวัยรุ่นเอามาเราไม่รู้ว่ามันเอามาหรือเปล่าไงเราไม่เห็นหรอกจังหวะนั้นมันทั้งมืดด้วยทั้งมืดด้วย แล้วทีนี้ก็ไล่กันเลยอะค่ะไล่แล้วพวกฝ่ายปกครองตำรวจพวกผู้นำต่างๆมันก็แลนตามวัยรุ่นเนาะเจ้าหน้าที่ก็เยอะค่ะเจ้าหน้าที่ก็จับได้โดยเร็วอยู่
พันตำรวจเอกสุภสิทธิ์สุวรรณีผู้กำกับการสภ.แวงน้อยบอกว่าตอนนี้กำลังสอบปากคำคนที่บาดเจ็บอยู่นะฮะที่ถูกแทงนะครับ แล้วก็ต้องรอผลการตรวจจากทางแพทย์ด้วยนะครับ จากนั้นก็จะสอบปากคำผู้ที่ควบคุมตัวได้ นะเพราะว่าต้องไปไล่สอบว่าใครเป็นคนแทงเขานะฮะเดี๋ยวจะแจ้งข้อหากันต่อไปที่เหลือก็ต้องไล่ดำเนินคดีแหละคนที่ไปก่อกวนแล้วก็ทำให้งานเขาเนี่ยต้องเสียหายนะครับ